พยาบาลสาวออกเวรช่วงกลางดึก

ทีนี้มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับปาดหน้า
แล้วก็ทำเป็นว่าตัวเองล้มเกิดอุบัติเหตุนะคะ
พยาบาลสาวลงไปช่วยเหลือ

และใช้มีดกรีดที่แขนด้วยนะคะ

ได้โพสต์ภาพบาดแผลที่แขนนะคะ

ระหว่างที่เธอถูกปล้นบนถนนบายพาส
เลี่ยงเมืองเส้นสนามบินตรังกันตัง

คนร้ายสามคนขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้า

ใช้ปืนและมีดจี้บังคับ

มีทั้งต่อยใช้หมวกกันน็อกฟาด

ซึ่งระหว่างที่กรีดมีดลงบนแขนเธอ
คนร้ายยังร้องไปด้วยเหมือนเจ็บปวด

ทำให้เธอเองกลัวมากในตอนนั้น
ฟังเสียงเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันค่ะ
พอลงไปถามหนึ่งเขาก็ล็อกคอล็อกล็อกคอเราอะค่ะให้ขึ้นบนรถยนต์ ซึ่งตอนนั้นโทรศัพท์ไว้อยู่ข้างข้างข้างตัว คนหนึ่งใช้ปืนจี้ข้างหลังให้ลง
ให้เข้าไปในรถแล้วก็อีกคนนึงเข้าไปนั่งด้านข้างแล้วก็คนอ้วนโจปืนอยู่ด้านหลัง ค่ะเขาบอกว่าอยู่นิ่งๆถ้าไม่นิ่ง
ยิงอย่าทำอย่าทำร้าย
เสร็จจังหวะนั้นคือด้วยเรากลัวค่ะ

มันมันมันแย่ค่ะ มันโดนเอง ตอนนั้นคือคิดว่าถ้ามันลากข่มขืนไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ใช่ ทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปนะคะเป็นเงินสด เจ็ดพัน บาทสร้อย
คำหนักสองสลึงอีกหนึ่งเส้นซึ่ง
ทางตำรวจสภเมืองตรังค่ะ ตอนนี้ได้สเก็ตภาพคนร้ายทั้ง สาม คนไว้แล้วตามคำให้การของพยาบาลสาวนะคะ พันตำรวจเอกเอกนรงค์สวัสดิการนนท์ผู้กำกับการสภเมือง
ตรังบอกว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลากลางคืน ให้ตำรวจลงพื้นที่ติดตามคนร้ายอย่างเร่ง ครับ

พจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วนะคะ
พอจะรู้ข้อมูลเบื้องต้นของคนร้ายแล้วด้วยนะคะ
และคาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้ทั้งสามคนเลยค่ะ